ชาวบ้านออกหาของป่าในชุมชนบ้านป่อพราน
ตำบลทุ่งอรุณอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมา
ห่างจากถนนประมาณห้าร้อยเมตร

ลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ด้วยความสงสัยจึงช่วยกันขุด

จึงแจ้งตำรวจสพโชคชัยเข้าตรวจสอบ
ภายในหลุมลึกหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร

โดยศพของหญิงสาวนอนทับร่างผู้ชาย

เจ้าหน้าที่ชนสูตรพลิกศพเบื้องต้นพบว่า
ทั้งสองถูกยิงเข้าที่บริเวณหัว
ตามร่างกายของหญิงสาวผู้เสียชีวิต

ที่พอจะเป็นเบาะแสให้ชุดสืบสวน
นำไปไขปริศนาการเสียชีวิตในครั้งนี้

ยังพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่จำนวนสามปลอก
การสืบสวนควานหาตัวคนร้ายของตำรวจยังมืดแปดด้าน
เพราะจุดเกิดเหตุห่างไกลจากชุมชน
และไม่มีใครรู้ว่าผู้เสียชีวิตเป็นใคร
แต่ผลการผ่าชนะสูตรพลิกศพ
เจ้าหน้าที่พบว่าหญิงสาวคนนี้ทำศัลยกรรมหน้าอก
จึงเริ่มสืบค้นจากซิลิโคน
รอยสักที่อยู่บนเรืองร่างของเธอ

เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตรวจสอบพยานหลักฐาน
และสอบประคำพยานบุคคลจนทราบว่าศพที่ถูกบกปูนทิ้งอยู่กลางป่า
คือนางสาวเวียนถิงวานอายุสามสิบสามปีชาวเวียดนาม
และนายอนาบอลชกาแฮนอายุสามสิบแปดปีชาวไนเจรีย
ซึ่งเป็นบุคคลหลบหนีเข้าเมือง
แม้การสืบสวนหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีจะดำเนินต่อไป
แต่ก็ต้องชะงักระหว่างทางเมื่อรหัสซิลิโคนของนางสาวเหวียนที่เป็นเบาะแสสำคัญหลุดออกมา
จนต้องมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนตำรวจชุดที่ทำคดีนี้
ขณะที่หลุมลึกกลางป่าสถานที่ฝังร่างของทั้งคู่ถูกทิ้งเอาไว้
และมีชาวบ้านนำของข้าวหวานมาเส้นไหว้ดวงวิญญาณ
ชาวบ้านยอมรับว่าหลังเกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญ
ไม่มีใครกล้าเข้ามาในพื้นที่
แต่นานวันเข้าก็กล้ากลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ
แม้ตำรวจจะรู้ว่าผู้เสียชีวิตเป็นใคร
และประสานครอบครัวของทั้งสองคน
รับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
แต่คนร้ายที่ลงมือสังหารทั้งคู่
ยังเป็นปริศนาที่รอการคลี่คลาย